มามาเกี่ยวกับงานไหว้ครูอีกที่หนึ่งแล้วกันที่สกลนครนะคะที่วิทยาลัยอาชีวะในจังหวัดสกลนครหลังจากไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เด็กนักเรียนปวชเป็นร้อยคนนะคุณตะลุมบอลกันตีกัน
หลังไหว้ครูเสร็จแล้วก็มาตีกันต่อเป็นภาพคลิปแบบนี้นะคะจะเห็นเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มผู้ชาย
รวมกันแล้วประมาณหนึ่งร้อยคน
ลุมบอลกันเลยนะคะมีทั้งท่อนเหล็กท่อนไม้ขวดแก้วแล้วก็วิ่งไล่กันตามท้องถนน
จนไปถึงซอยข้างโรงแรมซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของวิทยาลัย
สร้างความแตกตื่นให้กับนักศึกษาคนอื่นที่เขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะตีกันนะ
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นด้วย
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าครูสัจจาอีสานใต้ ดอท คอม สกลนคร
เป็นครูที่สอนในวิทยาลัยดังกล่าวนั่นแหละที่ถูกเด็กนักเรียนกราบไหว้เมื่อวานนี้แหละ
ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็โพสต์นะคะข้อความระบุแบบนี้
สงสารพ่อแม่จังที่ส่งมาเรียนแล้วลูกต้องมาเป็นนักเลง
สร้างความเสื่อมเสียที่สุดเสียชื่อสถาบันชื่อพ่อแม่วงตระกูล
กลับตัวกลับใจยังทันนะคะก่อนจะถลำลึกไปกว่านี้
ครูขอประนามพฤติกรรมแบบนี้นะคะแย่สุดๆนี่นี่เป็นครูนะคะ
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปสังคมออนไลน์ไปแสดงความคิดเห็นแน่นอนค่ะ
ไปในทิศทางเดียวกันนะคะตำหนิการกระทำของนักศึกษากลุ่มนี้
หลายคนข้อความเนี่ยบอกว่ารู้สึกสงสารผู้ปกครองที่ส่งเสียลูกมาเรียน
แต่กลับทำตัวเป็นนักเลงให้มาเป็นนักเรียนกลับเป็นนักเลง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือหน้าวิทยาลัย ถนนนิตโย บ้านธาตุนาเวง
ตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครเราไม่ได้บอกชื่อวิทยาลัย
แต่บอกถนนเรียบร้อยนะคะก็คนในพื้นที่น่าจะทราบนะคะ
หลังจากการสอบถามครูที่ถ่ายคลิปทราบว่าหลังเสร็จกิจกรรมวันไหว้ครูของวิทยาลัย
มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ขณะนักศึกษาทั้งหมด
ยอยเดินทางกลับบ้านค่ะอันนี้เป็นรายละเอียดนะคะ
นักศึกษาสองกลุ่มปวชปีหนึ่งกับปวชปีสองประมาณหนึ่งร้อยคน
เรียนด้วยกันด้วยนะรวมถึงมีวัยรุ่นนอกสถาบันมาแจมด้วย
โดยนักศึกษาที่ก่อเหตุเคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาก่อน

ไม่ว่าจะปีไหนก็ต้องมาอยู่บริเวณเดียวกัน
เพราะมันเป็นพิธีไหว้ครูนะคะ
หลังจากนั้นมีการพูดจาท้าทายไปมา

แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่เสื่อมเสียชื่อเสียงวิทยาลัยนะคะ